ลูกเขยใช้ปืนยิงถล่มพ่อตาและแม่ยายครับ โอ้โฮ

สารพัดความกดดันที่มันถาโถมถล่มมาที่ตัวเขา
ก็เลยสวนกลับแบบนี้และนี่คือวินาทีการจับกลุ่ม
ไม่มีใครทำอะไร
อย่าเพิ่งหยิบอาวุธปืนครับอย่าเพิ่งหยิบใครอะใครหยิบอะอย่าหยิบอย่าหยิบ
จับ

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวนายไพโรธหรือนายติ๊กอายุ สามสิบหก ผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นลูกเขยบ้านนี้ครับยิงพ่อตาแม่ยายจนตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามรับแจ้งว่า
มีคนคลั่งใช้ปืนยิงแล้วมีคนเจ็บสาหัส

เป็นบ้านหลังหนึ่งในตัวเมืองสมุทรสงครามครับ

เสียงปืนดังออกมาประมาณสามชุด
ชุดละเก้านัดฮะ

ตัวผู้ก่อเหตุไม่ยอมให้ใครเข้าไปเอาคนเจ็บออกมาครับ

เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามช่วยเหลือแต่สุดท้ายไม่ทันการครับ
ตายสองเหตุการณ์นี้แสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวของผู้ตาย
นายโชติพัฒน์อายุห้าสิบหกเป็นสมาชิกสภาอบตบ้านปรก

และอีกหนึ่งศพเป็นศพนางพัชรีอายุห้าสิบ

พบศพบริเวณปากประตูเข้าบ้านครับ
แล้วก็หน้าบ้านพบปลอกกระสุนตกอยู่ประมาณสามสิบปลอก
ตัวในติ๊กคนก่อเหตุอ้างว่าเขาตกงาน
แล้วเขาถูกกดดันสารพัดสารเพจากพ่อตาและแม่ยายตลอดเวลา

เวลาเงินไม่พอใช้ในบ้านเมื่อไหร่
เขาเองจะถูกกดดันต้องไปหาเงินมาจ่าย

คู่เขยใหญ่เขยคนโตของบ้าน
เข้ามาอยู่ในบ้านได้ไม่ถึงเดือนทำเว็บพนัน
เขากลัวมีปัญหาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแม่ยาย
จับเข่าคุยกับแม่ยายแต่ปรากฏเรื่องนี้ไปถึงหูของเขยใหญ่
เหมือนกับแม่ยายเอาไปเล่าให้ฟังหรือเปล่า
คู่เขยไปยุพ่อตาอีก
บอกว่าเนี่ยระวังไอ้ติ๊กมันนะพ่อ
ติ๊กมันจะฮุบสมบัติมันจะเอาปืนมายิง

แล้วยังเจอถูกคมขู่จะทำร้ายลูกหลานของเขา
เขาก็เลยเอาทุกอย่างที่ได้ยินมาได้รู้มา

ก็เลยอารมณ์ชั่ววูบใช้ปืนก่อเหตุเป็นทูตมรณะครับ
ลองฟังคำให้การกล่าวอ้างของในติ๊กฮะ ได้ยินหมดแล้วเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นทุกวันนะผมโทรมาถึงที่สุดแล้วเจ๊ก ระแวงจะยิงหาว่าผมจะคุมสมบัติเอาปืนขึ้นลำไม่หัวเจงผม
ให้การพร้อมทั้งตาแดงกล่ำร้องไห้ครับ
ความอัดอั้นตันใจแต่นี่ก็เป็นข้อมูลที่เขากล่าวอ้างนะ
ในทางคดีการตรวจสอบสืบสวนสอบสวนก็ต้องตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปตำรวจคุมตัวไปโรงพักก่อนครับเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโอ้แล้วบ้านนี้มีเด็กด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อแล้วครับ อืมใช่สิ
แล้วเด็กคนนี้นี่คือมีความสัมพันธ์อย่างไรกันในครอบครัวเนี่ยลูกหลานหรือยังไง

ส่วนปมเหตุที่แท้จริงรอการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ